จากนางเอกค่ะมาดูต่อที่พระเอกเรื่องเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ
บอกตรงกับบันเทิงไทยรัฐหลายคนบอกอ้าวไหนบอกไม่รับงานแล้วไงช่วงนี้

ต้องกลับมารับคุณพี่ค่ะเงินที่เก็บไว้เนี่ยมันหมดแล้ว
เออนะคะที่ผ่านมาเกือบครึ่งปีนี้นะคะรู้สึกเลยว่าตัวเองนี่นะคะ
มีเงินมาจากการรีวงรีวิวต่างมากพอแล้วเขาก็อยู่บ้านไปยาวอย่างนี้
ก็ไม่อยากจะรับงานไม่ตอบไลน์ใครไม่รับโทรศัพท์ออกแนวติดนิดนึง
จนพอเงินเริ่มหมดเอาไงดีคิดได้

แน็กบอกว่ารู้นะว่าตัวเองเนี่ยแหมนิสัยไม่ดีเลยแต่มันก็เป็นแบบนี้ให้ทำไงได้นะฮะ
บอกว่าบ้านหลังใหม่ย่านลาดพร้าวเนี่ยมีโจรขึ้นนะบุกขึ้นขโมยหลายครั้งด้วย
หอบข้าวหอบของไปหลายหนหนักสุดเลย
แน็กเนี่ยเห็นบอกว่าเคยเจอโจรเนี่ยนะถือมีดมาปะทะหน้ากันจังอยู่แล้ว
แต่ความแน็กชาลีไงคิดว่าจัดการอะไรได้เออก็ไม่ต้องแจ้งตำรวจหรอกว่าอย่างนั้น
จนเพื่อนบ้านเนี่ยทนไม่ไหวเฮ้ยแบบนี้มันอันตรายเพื่อนบ้านทำไง
โทรแจ้งตำรวจจัดการให้เรียบร้อยค่ะ มันจะไม่เข้าบ้านแน็กบ้านเดียวนะมันจะเผื่อมันเข้าบ้านเพื่อนบ้านด้วย ปกติบ้าน
ผม เราก็ถามว่ามาทำอะไร พี่ตรงข้ามบ้านเขาแจ้งให้เรียบร้อยแล้ว
ผมไม่ตอบงานสักอย่างเลย
อะไรเงี้ยครับผมไม่รับสักอย่างเลย ใช่ผมไม่ตอบใครสักคนเลย ใช่ใช่ มดดงมดดำทักไปก็ไม่ตอบ
ถ้าเล่าจากปีที่แล้วคือปีที่ผมทำงานที่ว่ามันกลับมามีกระแส
มันก็มีเงินเยอะเยอะมากสำหรับผมนะจนมันหมดตัวอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นความคิดที่ผิดแล้วเราเห็นคนทำงานไม่ได้
เราก็ไม่ทำไปด้วยทั้งที่จริงเรามีโอกาสทำหลายอย่าง
แต่แบบเราไม่อยากทำให้แบบคนอื่นเห็นว่าแบบมีนู่นมีนี่อะไรอย่างนี้ครับผม
อันนี้ก็เป็นความคิดของเขานะ
แต่นิดนึงนะแน็กนะถ้าเจอโจรถือมีดมาขนาดนี้
ไม่ต้องไปคุยกับเขาโทรแจ้งตำรวจ
นะไม่ได้นะ เป็นห่วงเหมือนกันนะ
รวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งหลายคนบอกว่าเฮ้ยแน็กหนักแล้วนะ
อะไรอะ หนักแล้วนะนี่นะฮะแน็กเอาจิ้งเหรนมาทำตุ้มหู
คุณผู้ชมค่ะต้มหูแนวใหม่ยุคสองพันยี่สิบเอ็ด
เจ้าตัวบอกว่าน้องหนูเห็นแล้วอย่าทำตามนะ
แฟชั่นใหม่หรือเปล่าไม่รู้เป็นความสามารถเฉพาะตัวที่แน่นะ
แน็กบอกด้วยว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจอมาแล้ว
ตัวเงินตัวทองงูเงออะไรสารพัดไม่เป็นอะไร
ฉีดยาป้องกันมาตลอดกับอีกแค่จิ้งเหรนตัวเท่านี้สบาย
เออ มองตัวก็มึงเป็นตัวเอง
ในบ้านผมจิ้งเหลนนี่เป็นร้อยตัวนะแต่ว่าตัววันนั้นอะมัน
มันเข้ามาในบ้านเลยเข้ามาในตัวบ้านในห้องอะไรอย่างนี้
เราก็เลยตะปบจับไว้ถ้าน้องมันอ้าปากจะงับเราก็เออ
วันนั้นมันก็นอนไม่หลับ เครียดด้วยเลยเอา มาแงบ หูไว้ ยากนะไม่มีกัน ใช่ไหมล่ะ
ตอนแรกก็จะจะให้มันงับนั่นแหละแต่กลัว หลอกหลอก
คนเป็นห่วงผมเยอะมากผมต้องบอกก่อนว่าอย่าห่วงผม
ห่วงมันดีกว่าผมว่าไม่รู้ป่านี้มันติดเชื้อผม
ไปนอนตายที่ไหนแล้ว จิ้งเหลนนะ อะสำหรับตัวแน็กเองเนี่ยอาจจะมีอะไรป้องกันในร่างกายเป็นพิเศษกว่าคนอื่นนะคุณผู้ชมนะเห็นแบบนี้ก็อย่าไปหาทำตามนะจ๊ะ เออความสามารถพิเศษจริงๆนะจ๊ะ